ส่วนช่วงนี้นะครับจะไปติดตามบรรยากาศงานวิ่งสำหรับผู้ที่มีใจรักเสียงเพลงนะครับ
เป็นกิจกรรมที่วิ่งไปฟังเพลงไปตลอดระยะทางครับติด
ติดตามบรรยากาศได้กับคุณพิชชี่วรรณฑรสมกิจรุ่งโรจน์ครับ
เพราะตั้งแต่เริ่มงานก็มีคอนเสิร์ตเล็กเรียกน้ำย่อย
ขณะตอนวอร์มอัพยังวอร์มด้วยการเต้นซุมบ้า เก๋ไก๋ไม่เหมือนใครจริงๆ
และถ้าร่างกายพร้อมใจพร้อม ออกสตาร์ทกันเลย
โดยตลอดระยะทาง ห้า กิโลเมตรของการวิ่งรอบสวนหลวงรเก้าก็สนุกไม่เบาค่ะ
มีลำโพงอยู่ตลอดทาง กิมมิคของงานก็คือ ห้า กิโลเมตร จะแบ่งไปตามแนวเพลง ห้า แบบ และกิจกรรมที่แตกต่างกันไป

Insecure, and I care what people think. สุดยอดเลย
มีหลากหลายสไตล์มาก มีทั้งป๊อปร็อกฮิปฮอปแดนซ์แล้วก็old school นะคะ แต่ว่าข้างหน้านี้พีชี่เห็นว่ามันยังมีแบบกิจกรรมอย่างอื่น

One two ไปแล้วยัง
ทุกคน

แต่ว่าวิ่งครบ ห้า กิโลเมตรแล้วใช่ว่างานจะจบนะคะ
เพราะว่าหลังเข้าเส้นชัยมีปาร์ตี้รอเหล่านักวิ่งอยู่
แสง สี เสียงจัดเต็ม อุปกรณ์พร้อมเพียบ
ซึ่งนักวิ่งที่ได้เข้ามาร่วมงานครั้งนี้ก็บอกว่า
และแตกต่างจากงานวิ่งอื่นที่เคยเข้าร่วมมา
ก็เพราะว่าปกติที่ไปส่วนใหญ่จะไปงานตอนเช้าอะ

อันนี้เป็นงานตอนกลางคืนก็คือมีไฟสวยดี
แล้วก็มันเหมือนอารมณ์เป็นปาร์ตี้ด้วยค่ะ
แล้วทุกคนที่มาร่วมงานก็เหมือนแบบว่าวิ่งไปด้วยเต้นไปด้วย
คือเหมือนเป็นความบันเทิงมากกว่างานวิ่งทั่วไปค่ะ
นุกจนลืมเหนื่อยแบบนี้แถมได้ออกกำลังกายด้วยดีจริงๆเลยค่ะ พิชชี่วรันธรสมคิดรุ่งโรจน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน